เมื่อวานนี้ช่วงค่ำครับเป็นเริกดีครับ
คู่รักเขาก็มีการจัดงานแต่งเป็นวิวาหวานชื่นที่สุราธานี
เสร็จงานแต่งเสร็จแล้วแขกเรือกำลังทยอยกลับปรากฏว่า
แขกสองคนนี้เขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะฮะอยู่แก๊งเดียวกัน
แล้วทะเลาะแตกคอกันพอมาเจอกันในงานแต่ง
นัดออกมาคุยและเคลียร์ คุยกันอีท่าไหนไม่รู้ ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างดวนปืนแล้วมีคนตายสองเจ็บสาหัสอีกสอง

โอ้โหนี่เป็นนาทีช่วยชีวิตคนที่ถูกยิงอะ
ใช่ครับเหตุการณ์นี้คือดวนปืนกันแล้วก็มีคนเจ็บสอง

ใช่ครับในงานแต่งงานนะน้องชมพู่คุณผู้ชม

เป็นว่ามีคนตายเลยครับวิวาเลือดฮะ
เพื่อนช่วยกันยื้อชีวิตครับคนที่ถูกยิง

จริง ๆ แล้วต้นฉบับเห็นว่าเป็นคลิปที่มีการไลฟ์นะฮะ ค่ะ

ไลฟ์บรรยากาศก่อนหน้านั้นแล้ว
บังเอิญว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันแล้วก็เลยลากไลฟ์ยาวมา
หรือตั้งใจจะไลฟ์ว่ามันเกิดเหตุการณ์การยิงกันเกิดขึ้น

ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกฎระเบียบควบคุม
กำกับดูแลอย่างไรในเรื่องของความรุนแรงตรงจุดนี้

เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมประเด็นนี้
คนที่ถูกยิงเนี่ยสุดท้ายเสียชีวิต

ศพแรกฉายาคือขุนแผนสุราช

โดนยิงเข้าที่หัวลำตัวและขา
พบว่ามีปืนสั้นแบบแมกกาซีนตกอยู่ข้างมือซ้ายด้วยนะครับ

ใกล้กันพบอีกหนึ่งร่างครับ
ฉายาของเขาคือเจนทองหล่อหรือว่านายวิรัตอายุสามสิบ
พบแผลถูกยิงที่หัวแล้วก็ตามเนื้อตามตัวนะฮะ
คนนี้เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ

นอกจากนี้มีคนเจ็บอีกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่
คนแรกชื่อว่าคุณธนัยทรอายุยี่สิบโดนยิงเข้าที่ขาขวา
อีกหนึ่งคนครับชื่อว่าคุณการสิริ หรือว่า ติ้วต้งนะฮะอายุสามสิบ
เป็นอดีตแฟนของนายพานุพงศ์ซึ่งมีฉายาว่าขุนแผนสุราชเป็นเซียนพระ
ที่มีคนติดตามในเพจเขาเป็นแสนคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้สองทุ่มเสร็จครับ

ตำรวจรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันก็ไปตรวจสอบ
ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยเห็นคนเจ็บสี่คน
ในสี่อาการสาหัสแล้วสุดท้ายก็สิ้นใจตาย
ก็คือคนที่ดวนปืนกันนั่นแหละครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอคราบเลือดปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปืน สิบเอ็ด
ม เก้า มม ประมาณสักสิบห้าชิ้น

แก้วครอบเอาไว้เนี่ยกันเอาไว้แต่ละจุดแต่ละจุดแบบนี้นะฮะ

พยานที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าคือผู้ตายและคนเจ็บ
เดินทางไปร่วมงานแต่งของเพื่อน
ก็ในฝั่งของนายเจนทองหล่อมีการโพสต์ภาพเนี่ยฮะที่ไปร่วมงานแต่ง

ก็เพิ่งจะถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหลังจากนั้นออกมาอ้าว
มาดวนปืนกันกับอดีตเพื่อนที่เคยอยู่กลุ่มเดียวกัน

เห็นว่าเขาทะเลาะกันปมขัดแย้งตอนนั้นที่ทะเลาะกันคือเรื่องของเงินเงินทองทอง
เวลาผ่านมา สามถึงสี่ ปีแล้ว

แต่สุดท้ายเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
เพราะว่าจังหวะที่นายวิรัติหรือว่านายเจนเดินออกมาจากงานแต่ง
ขุนแผนสุราชครับหรือว่านายพานุพงศ์เขาก็เดินตามไป

แต่ว่าเห็นว่ามีการแบบเอ้ยไม่คุยอะไม่ต้องอะ

อีกฝั่งหนึ่งก็มีปืนเหมือนกัน

ออกมาข้างนอกแต่ทั้งคู่เนี่ยก็มีการ

ตอนแรกที่มีข่าวบอกว่าต่างฝ่ายเขาดวนปืนกัน
แต่คุณตำรวจบอกว่าพอเดี่ยว
เดี่ยวนี่คือขุนแผนสุราชนะฮะชื่อเล่นก็คือเดี่ยวนะ

เจนล้มปั๊บสักพักหนึ่ง เดี่ยวโดนยิง
นี่คือนายเดี่ยวนายเดี่ยวหรือว่า

ห้อยพระเต็มคอเลยนะ แล้วถ้าหากว่าเป็นแบบที่ตำรวจบอกเนี่ย
เอ๊ะฟังแล้วมันดูน่าคิดต่อว่า
คนที่ยิงเดี่ยวเนี่ยจะใช่เจนไหมหรือเป็นใครหรือเปล่า
จะมีเพียงแค่การดวนกันหรือมีคนอื่นเกี่ยวข้องกับการยิงหรือไม่
นั่นสิครับเพราะตำรวจก็ตอบมาแบบทำให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะ
ค่ะ มีรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ผู้การจังหวัดสุราชเรียกประชุมชุดสืบคดีนี้ที่สภ.เมืองสุราชครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบพยานหลักฐานแล้วก็ไล่กล้องวงจรปิด

ตำรวจตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีคนร่วมยิงปืนในที่เกิดเหตุ
มากกว่าแค่คนตายสองคนนี้ยิงตอบโต้กันเอง
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยครับ
เพราะอะไรที่เกิดเหตุมีปืนที่ใช้ก่อเหตุ
คือเก้ามมหายไปหนึ่งกระบอก
ก็ไปเจอปลอกกระสุนและหัวกระสุน สิบเอ็ด มอมอ
และเก้ามมไงจำได้ใช่ไหม
แต่ปืนเก้ามอมอมันหายไปมันเจอหลักฐานแค่กระบอกเดียว
ตกลงแล้วมีคนก่อเหตุกี่คนกันแน่
ทีนี้มีข้อมูลว่าในเดี่ยวหรือนายพานุพงศ
ฉายาขุนแผนสุราชเนี่ยเขาเคยมีคดีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ
เคยถูกตำรวจกองปราบจับกลุ่มตัวคดียาเสพติดเมื่อปี หกสี่
พอต้องโทษเรื่องคดียาเสพติดเรื่องอาวุธปืนสงคราม
พ้นคุกออกมาเขาก็ผันตัวมาเดินสายพระ
มาเป็นเซียนพระแล้วก็มีคนติดตามเป็นแสนในเพจ
ก่อนที่สุดท้ายจะมาจบเหตุเศร้าแบบนี้นะฮะ
มีภาพ โพสต์ของเขาตรวจสอบในใน เฟซบุ๊ก ของเขาเนี่ย อืม
ภาพสุดท้ายก่อนที่เขาจะจบชีวิต
รดน้ำ รดน้ำกราบเท้าพ่อและแม่แบบนี้ครับ
โอ้โห แล้วหัวอกคนเป็นแพ่พ่อแม่
หรือว่ารูปนี้อาจจะเป็นลางสังหรณ์สุดท้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
คนเขาก็มองได้หลายอย่างมากเลยว่าเอ๊ะคือเหมือนกับเป็นลางไหม
ขอขมาพ่อและแม่แล้วก็สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
แต่บางคนเขาก็มองว่าก็เป็นการอาจจะต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ
จากที่ผ่านพ้นเรื่องราวหนักมาหลายเรื่อง
ทีนี้ครับจำผู้หญิงคนที่บอกว่าเป็นอดีตแฟนของนายพานุพงศ์ได้ใช่ไหมฮะ
นางสาวการสิริเนี่ย เขาได้มีการไลฟ์เฟซบุ๊กความยาว สิบเจ็ด นาทีนะ
แล้วก็มีการลบไลฟ์ดังกล่าวทิ้ง
เนื้อหาใจความก็คือพูดถึงปมความขัดแย้ง มาจากแฟนของนายวิรัตหรือว่านายเจน Tiga.
แฟนของเจนเดินมาถามหลังจากที่เจอกันในงานแต่งไง

ตกลงเป็นยังไงเนี่ยมาถามคุณแผนสุราชมาถามในเดี่ยว
ทำไมต้องโพสต์ต่อว่าไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยจะเอายังไงกันแน่
เดี่ยวก็เลยบอกว่าไม่คุยละพอแล้วเท่านี้แหละ
สักพักหนึ่งเหมือนกับว่าโดนเล้าหรือไม่เลิก
ก็เลยเหมือนกับ โชว์ ปืนชักปืนออกมาจากกระเป๋า อีก อัน

ตัวเธอเองก็คือนางสาวการสิริอดีตแฟนของในเดี่ยวหรือคุณแผนสุราช
ก็เลยตะโกนบอกทุกคนว่าเฮ้ยเขามีปืนนะหลบ

นายพานุพงศ์ก็ยิงนายวิรัติประมาณห้านัด

เดี่ยวยิงเจนจนเจนล้มหลังจากนั้นเดี่ยวโดนยิง

จังหวะชุลมุนวุ่นวายนั้นเธอบอกว่า
เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีมือที่สามหรือว่ามือที่สี่ก็ไม่รู้นะ ค่ะ
จู่ก็คือผสมโรงแล้วก็ซุ่มยิงเดี่ยวจนล้ม

ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อสีขาวขับเก๋งสีดำ
แล้วเธอก็อัดคลิปเอาไว้ด้วยตอนนี้ส่งให้ตำรวจหมดแล้ว